ที่จังหวัดนครราชศรีมา
เขามีต้นตะเคียนที่ชาวบ้านเขาบอกว่า
มาให้โชคให้ลาบกับคนจน
เพราะว่าถูกติดกันไปถึง

เอาล่ะ เอาล่ะ น้องใบตอง
ขึ้นซาวแบบนี้เดี๋ยวหมอปลาก็มาแล้ว

เพราะว่าที่นี่คือบรรยากาศของการ
ขอโชคขอลาบจากตะเคียนโบราณ
ที่ตั้งอยู่ภายในวัดอุดมธัญวาส
บ้านขาครีมตำบลหลุมข้าว
อำเภอโนนสูงจังหวัดนครราชศรีมา
วัดแห่งนี้เนี่ยมีต้นตะเคียนทั้งหมดจำนวนสี่ต้น
ก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถิตอยู่
มีเจ้าแม่แต่ละต้นที่แตกต่างกันออกไป

แต่ถ้าหากใครจำได้
ชาวบ้านอำเภอโนนสูงเขาขุดพบต้นตะเคียนโบราณเพิ่มอีกหนึ่งต้น
ซึ่งคือต้นนี้คุณผู้ชมขุดพบภายในคลองน้ำหลังวัด
ห่างจากจุดเดิมที่เคยขุดพบประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้นเอง
ชาวบ้านก็เชื่อกันว่าเฮ้ยต้นตะเคียนต้นนี้เป็นลูกหลานของเจ้าแม่สร้อยดอกหมาก
และเจ้าแม่สร้อยดอกปีบ ก็เลยคิดว่าเจ้าแม่เนี่ยน่าจะมีชื่อว่าแม่ศรีไพร
ซึ่งเป็นเครือญาติกันทำให้ที่วัดอุดมธัญวาสแห่งนี้ตอนนี้
มีต้นตะเคียนทั้งสิ้นห้าต้นด้วยกันค่ะ
และที่ผ่านมาตะเคียนโบราณเหล่านี้ก็เคยให้โชคให้ลาบกับชาวบ้านมาแล้วนับไม่ถ้วน
ใครที่มาขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนก็มักจะถูกโชคได้ลาบกลับมากันเยอะแยะมากมาย
เยอะขนาดไหนให้คุณผู้ชมดูจากจำนวนของแป้งก่อนหนึ่งละ

ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับจำนวนแป้ง
แต่ว่าจำนวนของที่มาเส้นไหว้ของที่มาแก้บนนะคะก็จะมีจำพวกชุดไทยอย่างนี้เยอะมาก
เห็นไหม คนนิยมมาแก้บนด้วยชุดไทยเยอะมากนะคะมาถวายกัน
ล่าสุดเลยมีคนมาขอโชคขอลาบแล้วก็ถูกโชคได้ลาบกลับมาติดต่อกันถึงสามงวดอย่างที่บอก
ก็ยิ่งสร้างความฮือฮาให้กับชาวบ้านที่นี่มากเลยนะคะ
มีชาวบ้านแห่กันมากราบไหว้ขอโชคขอลาบกันที่วัดนี้ แน่นไปหมดเลย
งานนี้ยังไงล่ะคะบรรดาแผงขายลอตเตอรี่คุณ
แผงขายลอตเตอรี่แถววัดอะโอ้โห ขายดิบขายดีไปตามๆกันนะ ครับ
แต่แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ย้ำคุณผู้ชมว่า
เป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคล
ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วย

จริงแล้วไปวัดเนี่ยเราก็เข้าวัด
ทำบุญทำจิตใจให้มันสงบผ่องใส
เท่านั้นเองทำดีคิดดีพูดดี

แต่ก็อย่างว่านะมีชื่อเสียงที่โด่งดัง
ถูกมาแล้วสามงวดติดถ้าเป็นทางฟุตบอลแล้วก็แฮทริกไปแล้ว
โอ้โหต้องได้รางวัลน่ะเอาสิแต่ว่าเนี่ยคุณ